คุณผู้ชมมาดูเรื่องแปลกกันหน่อยละกันนะคะ
คราวนี้เนี่ยมีมาให้ได้ติดตามกันทั้งเรื่องของตัวเงินตัวทอง

เราลงกันไปที่พื้นที่ภาคใต้นะคะไปที่จังหวัดกระบี่

เออกำลังจะถามอยู่ว่าสำเนียงมันจะต้องยังไง ยังไงนะ

นี่แหละคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเต็กกาจีคุงเกาะลำทับเนี่ย

ทีนี้ทางกู้ภัยเขารีบไปทันทีเลยค่ะ
โอ้โหนี่เป็นการปฏิบัติภารกิจของกู้ภัยนะคะ
คือบ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลคลองท่อมใต้ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
แล้วคนที่เจองูเนี่ยเป็นหลานของเจ้าของบ้านคุณดูสิ
เนี่ย นอนอยู่ห้องใต้บันไดแล้วก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอะไรอยู่ใต้บันไดอะ

เจองูจงอางเนี่ยแห่แม่เบี้ยแบบนี้เตรียมจะฉกแล้ว
แล้วก็เลยรีบวิ่งไปบอกปู่ให้ปู่แจ้งกู้ภัย
ใช้อุปกรณ์ในการคล้องคอจงอางสักสิบนาที
จับได้แบบนี้ ยาวมากคุณทัศนัยสี่เมตร ยาวมากฮะ
เมตรเออแล้วก็เอาใส่กระสอบไปปล่อยนะคะ
ดิฉันแอบเล็งรถของกู้ภัย
ทะเบียนกู้ภัยอะไร บ้านเลขที่อะ เออบ้านเลขที่เดี๋ยวบอกกู้ภัยเมื่อกี้คุณเห็นไหมหนึ่งหกอะไรสักอย่าง
แวบแวบอะ เออแต่เอาเป็นว่าคือ
เขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นงูที่มาให้โชคให้ลาบ
พอใกล้วันออกรางวัลส่วนบ้านเลขที่หลังนี้
คือบ้านเลขที่สี่สองหมู่ห้า
ครับเออเมื่อกี้ดิฉันมัวแต่ก้มอ่านสคริป

ส่งไลน์มาบอกหน่อยหนึ่งหกอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ
อันนี้จุดแรกที่กระบี่
พาไปดูต่อค่ะพาไปที่สุโขทัย
ที่สุโขทัยเนี่ยมูลนิธิร่วมกับตันอยู่

กไก่งองูห้าเจ็ดสี่หกอุตรดิตถ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ ซึ่งที่ต้องรื้อกันทุลักทุเลเพราะอะไร
อะไรฮะตัวเงินตัวทองตัวเฮีย
เออมันแอบไปซุกอยู่ในนี้ ค่ะ
เฮ้ยเวลาตัวเงินตัวทองมานี่จะได้โชคได้ลาบนะ

จดไว้ ก่อนเลย ใช่ เออ แล้วรถคันนี้จอดอยู่ในโรงรถของโรงเรียนอนุบาล ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาพอจับมาได้ปุ๊บดูสิคะ
บรรยากาศความอุ้ย ตัวใหญ่มาก

ต้องลากออกมาแบบนี้แล้วก็กดลำตัวกดหัวไว้ไม่ให้มันดิ้นนะคะ

แล้วก็คล้องจับได้เดี๋ยวต้องนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป
เอาจริงตัวมันใหญ่เยี่ยมเป็นจอร์ลาเท่เลยอ่ะใช่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ซึ่งไปตรงกับ ที่อาจารย์พอเขาได้พยากรเอาไว้ทักษะพยากร
ก็จะมีสองตัวตรงกลางที่ตรงกับของอาจารย์อาจารย์ไก่ใช่ไหมอาจารย์พอพาทินีนะ
อ่าเจ็ดกับสี่เหรอ ถูกต้องถูกต้องนะครับ ตรงกัน อันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อน
เดี๋ยวจะมีอีกเมดเล่ชุดใหญ่นะฮะ